อัปเดตความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ค่ำคืนนี้จะประเดิมนัดแรกของพวกเขาในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกับศึกฟุตบอลโลก

กับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาจากกรุงริยาทประเทศซาวดีอาราเบียครับ
ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับ
แข่งขันระหว่างทีมชาติซาอุดีอาราเบียกับทีมชาติไทย
ซึ่งสภาพอากาศณเวลาแข่งขันขณะนี้เนี่ยถือว่าร้อนมากนะครับ
ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ
โดยทีมชาติไทยนั้นก็จะลงสนามแห่งนี้ท่ามกลางแฟนฟุตบอล
ที่คาดว่าจะเข้ามาเต็มความจุสนามครับ
ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในขณะนี้นะครับ
บรรดาเจ้าหน้าที่สนามต่างก็มุ่งหน้าจัดเตรียมความเรียบร้อย
ทั้งพื้นสนามและอัธจันทร์ของแฟนฟุตบอล
โดยมีเจ้าหน้าที่สนามกว่า หนึ่งร้อย นายที่จะดูแลความเรียบร้อยของการแข่งขันแมตช์นี้
ก่อนการแข่งขันมีรายงานว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันถูกจำหน่ายไปเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันตัดสินใจแจกบัตรชมการแข่งขันหน้าสนาม
ซึ่งก็ได้ตั้งจุดใหญ่ไว้ที่หน้าห้องแถลงข่าวของสนาม
คาดว่าก่อนการแข่งขันสองชั่วโมง
แฟนฟุตบอลของทีมเจ้าถิ่นจะทยอยมารับตั๋ว
ขณะที่แฟนชาวไทยได้โคต้าบัตรทีมเยือนจำนวน สี่ร้อย ที่นั่งนะครับ
ซึ่งถือว่าซาอุดีอาราเบียจัดโคต้าไว้ให้ค่อนข้างมาก
ซึ่งทางสถานทูตไทยประจำกรุงริยาดจะเป็นผู้จัดสรรบัตรการแข่งขัน
ซึ่งคาดว่าจะมีแฟนในริยาทเข้าชมเกม สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
อุณหภูมิขณะแข่งขันคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
ขณะที่ค่าความชื้นสัมพัทธ์หรือปริมาณไอน้ำในอากาศต่อปริมาณไอน้ำสูงสุดจะอยู่ที่ สี่จุด
ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกไทย เก็บชัยชนะเหนือซาอุดิอาระเบีย หรือเก็บหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสู่นัดต่อๆไปครับ